มาดูกันต่อกับคุณจินตราเต่างอยดีกว่านะคะ
ก็ต้องบอกว่าคนนี้ก็ปังจริงค่ะล่าสุดภาคนรกเธอเห็นไหม

แล้วใส่ท่าเต้นพี่จินตลาเนอะ ใช่อะนิดนึงดูอะ
รอปภเหมือนไหม เอาจริงพี่จิน
น หลายเพลงแล้ว พี่จินจะสี่สิบแล้วใช่ไหมฮะ
สี่สิบเก้า ห้าสิบ จะห้าสิบแล้วเนี่ยคือโอ้โหขยี้ตา

ก็เลยไปถามพี่จินว่าเอ่ยจินหูบอกว่าเขาเอาไปเฮ็ดจังสิ
ก็บอกว่าโอ้โหอยู่ขอบคุณหลายด้วยค่ะ
ไปฟังเลยค่ะรอปภรอปภ.
รู้นางเต้นได้ด้วยเดี๋ยวไปดูเลยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณภาคนรกด้วยนะคะที่ เอา

แล้วก็ไปเขาเรียกว่าไปตัด
ว่าหนูเป็นคนร้องอย่างนั้นสิ

หนูก็เลยเป็นอินเตอร์ไปเลย

ตึงตึงตึง โอ้ยไม่รู้

พี่จินฉันติดใจนักข่าวเป็นอะไร เป็นสันนิบาตทำไมอะ
ว่าจะเป็นแฟนคลับเมาส์แต่นี่แบบเมาส์แรงจังเอออะมาอีกหนึ่งนี่
อย่างนี้เขารักแม่มากเลยนะ นี่รดน้ำดำหัวคุณแม่ซึ่งอายุ แปดสิบ นี่ แปดสิบสอง แล้วนะคะโอ้อะไปฟังความรู้สึกเลยดีกว่าเขา
ดูแลแม่ดูแลแม่ดีมาก คนอีสานนะที่อีสานเราไปฟังโหลดเด้อค่ะ
ทุกปีนะคะแม่เพิ่นอยู่นำเวลาสงกรานต์เนี่ยคันเกิดว่าเล่นอยู่ใกล้ๆแถวกรุงเทพนี่ก็รดน้ำแม่ซะเกิน
เรื่องคุณหมอนะคะแล้วก็รักษา
บาลแม่แล้วก็ดูแลความปลอดภัยบ่ให้เพิ่นยุงกัด
จั่งซี้เรื่องเงินเรื่องหยังก็บ่ค่อยนั่นเพราะว่าก็อยู่กินนำกันอยู่แล้ว แม่ป่วยอะพี่พิสารคือ
เป็นห่วงว่าแม่จะยุงกัดแค่นั้นแหละความพี่จินน่ะไม่ได้ห่วงอะไรนะ แปดสิบสอง ก็เมื่อวานให้เลขไปไม่ถูกนะคุณจินนะคะ คุณแม่แปดสิบกว่า แต่ดูแข็งแรงอยู่เลย